โพสต์ภาพหลานชายวัยเก้าขวบ

เลือดโชคชุ่มหน้าเลยคุณผู้ชม

แสดงว่าต้องมีคนทำใช่ไหม

เพราะน้องกลายเป็นผู้เสียหาย
แล้วต้องมีคนที่กระทำน้องนะคะ
เรื่องราวคุณป้าชื่อว่าคุณอภิชยาการธนสิริ
โพสต์ภาพนี้ผ่านเฟซบุ๊กแล้วก็เล่ารายละเอียดทั้งหมดให้ฟังบอกว่า
ย้อนกลับไป ยี่สิบสาม มกราคมน้องผู้ชายเมื่อสักครู่เนี่ยชื่อว่าน้องคุณ
น้องคุณไปเล่นกับเพื่อนผู้หญิงที่ตลาด
ในพื้นที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำนี่
ป้าเอาแมสหน้ากากอนามัยให้ดูด้วยนะคะชุ่มเลือดแบบนี้ค่ะ
เล่าต่อทีนี้พอไปเล่นกับน้องผู้หญิงที่ตลาด
ในอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำเสร็จปุ๊บ
เล่นเสร็จก็กลับมาแต่กลับมาคราวนี้อาการไม่ปกติ
มาสภาพเลือดแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมทีนี้ป้าก็เลยสอบถามน้องคุณ
เอาฝั่งน้องคุณก่อนนะเอาฝั่งผู้เสียหายก่อนนะ
น้องคุณเล่าบอกว่า น้องคุณเนี่ยไปแกล้งเพื่อนโดยการเอาน้ำไปสาด
ก็เลยถูกผู้ปกครองของเพื่อนเข้ามาต่อว่า
แล้วใช้มือตบหน้าน้องคุณ อันนี้น้องเล่านะคะ
หลังจากนั้นป้าก็เลยพาน้องไปที่โรงพยาบาล
หมอระบุในใบในใบแพทย์บอกว่ายังไงคะ
บอกว่านี่ค่ะเลือดกำเดาไหลเป็นมาหนึ่งชั่วโมง
เลือดกำเดาไหลเป็นมาหนึ่งชั่วโมงให้ประวัติก็คือคนไข้เนี่ยให้ประวัติ
นี่ค่ะ คุณป้าบอกอ๋อก็ไม่เข้าใจอะคือเด็กเล่นกันรู้ว่าเด็กดื้อ
แต่ว่าเป็นผู้ใหญ่คุณควรตบเด็กแบบนี้เหรอ?
มันรุนแรงเกินไปหรือเปล่าอันนี้ฝั่งของผู้เสียหายนะคะ
ทีนี้อีกฝั่งหนึ่งฝั่งของผู้ปกครองของเพื่อนคู่กรณีเนี่ย

คนที่เป็นแม่ของเพื่อนซึ่งเป็นคู่กรณีอธิบายบอกว่า
อันนี้ไม่ตรงกันแล้ว
วันเกิดเหตุก็คือยี่สิบสามมกราคม
น้องกุลมาเล่นที่บ้านบ้านก็คือที่ตลาด
แล้วสาดน้ำใส่ลูกสาวจนเปียก
แม่ก็เลยถามไปว่ามาสาดน้ำใส่พี่เขาทำไม
น้องคุณกลับพูดจาไม่สุภาพ
เด็กอายุเก้าขวบอันนี้แม่ของคู่กรณีเล่านะคะ
น้องคุณตอบกลับมาบอกว่ามึงไม่ต้องเสือก

นี่คือคำพูดที่แม่ของคู่กรณีบอกว่า

ป้าอีกคนหนึ่งเข้ามาจับมือน้องคุณ
เพื่อจะถามสักครู่พูดอะไรนะเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
แต่น้องคุณกลับสะบัดมือออกอย่างแรง
จนทำให้ป้าเนี่ยบอกว่า
จังหวะที่น้องคุณสะบัดมือเนี่ยมือของป้าไปโดนเข้าที่หน้าของน้องคุณ

ไม่ใช่เป็นการตั้งใจทำร้ายร่างกายเด็ก
หลังเกิดเหตุก็พร้อมพูดคุยทำความเข้าใจ
แต่อีกฝ่ายหนึ่งก็คือป้าของน้องคุณไม่ยอมพูดคุยด้วย

ก็เลยตัดสินใจไปแจ้งความไว้ที่สพนางรองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วก็ตอนนี้ตามกระบวนการค่ะ
พนักงานสอบสวนจะเรียกทั้งสองฝ่ายมาคุยมาเจรจากลายเกลี่ยกันก่อน
ถ้าเกิดยอมความได้ก็ยอมความกันไปแต่ก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้ว
ป้าของน้องคุณเนี่ยจะเอายังไงนะคะถ้าเกิดได้เจอกับอีกฝ่ายหนึ่งนะ

มือของใครก็ได้สะบัดไปโดนหน้าคุณแม่คุณป้า
ว่ามันจะรุนแรงขนาดนี้หรือเปล่าถ้ารุนแรงจริงยอมกันได้ยอมกันได้